อะพี่ตอนถามถึงที่ผ่าตัดคือเกิดอะไรขึ้นยังไง ก็ หัวเราะ ทำไมไม่ไม่
ประมาณว่าเอ่อกระดูกกระดูกมันเอ่อ กระดูกมันผิดรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ออกกำลังกายแล้วก็ ประมาณว่าเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยอย่างงี้
คือเราออกกำลังกายหนักก็เลยทำให้นิ้วเหรอฮะ

ว่าแบบล้มล้มหน้าแบบล้มล้มล้มข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย ครับแต่โชคดีที่แบบหน้าเราไม่ได้เป็นไรแต่ว่าเอาอัน นี้มือรอง มือ เอามือ เอามือแบบรับรับรับรับรับเคราะห์ไว้
กระดูกกระดูกไม่แตกแต่ก็เหมือนประมาณว่ากระดูกมันผิดผิดรูปอะค่ะ

ก็ประมาณสามเดือน อันนี้คือ ส่ง ออกสามเดือน
แล้วการออกกำลังกายเราหลังจากนี้คือยังไงครับพี่ต้อง

ก็เดินได้อะไรอย่างงี้ก็ ก็แบบไป

ครับเพราะว่าเราเป็นคนที่ชื่นชอบการออกกำลังกายอยู่แล้วแล้ว

ก็อย่า ไปกระทบกระแทก
อะไรอย่างนี้ ก็อย่าให้มันแบบหักอีก อันนี้

ตอนนี้ยังเจ็บอยู่ไหมครับอาการหรือว่าก็จบเรื่อยๆแล้ว

หมอบอกว่ายาถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องกิน
ถ้าถ้าทนปวดได้ก็ ทนหน่อย

ต้องล้างแผล ใช่
อ๋อแสดงว่ามันต้องเย็บมันต้องอะไรหลายๆอย่างเนี่ย เออเย็บ
เย็บกระดูกเขาเรียกว่าตะตะไบกระดูกตะไบกระดูก
แล้วก็แล้วก็เอากระดูกมาเอาเอาลวดอะค่ะใส่เข้าไป
ในกระดูกแล้วก็ยึดกระดูกให้ให้ให้ให้ให้ติดกันนะคะแล้วก็

ก็เลยแบบเสียใจขอโทษ
ขอโทษงานที่ที่รับแล้วก็

ใช่ค่ะถึงได้โพสต์ลงไปว่าเออเราเจ็บ
ขอโทษนะคะ แต่ในงานที่ทำไปคือเกี่ยวกับการออกกำลังกายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับไม่

นี่แหละ พี่เต้ากลัวแบบเราไปออกกำลังกายเรา
มันจะกลับกลายเป็นหนักอะไรอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ไม่ไม่ไม่นะ

กติ แต่คุณหมอไม่ได้สั่งห้ามอะไรเลยใช่ไหม

พยายามอย่าแบบอย่าทำอะไรให้เสี่ยง

เดี๋ยวจะต้องแบบแก้ใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ออกกำลังกายแล้วแบบเห็นล่าสุดคนก็เอา

ก็จริงตั๊กตั๊กก็ไม่เคยบอกว่าไม่ได้

ในด้านที่แบบว่าเหมือนที่ตั๊กบอกว่า
กินอาหารตามกรุ๊ปเลือดอย่างเงี้ยค่ะตรวจตรวจ

ที่แบบเลือดเราชอบอะไร
ส่วนเรื่องของการ

ที่หูอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเป็นแพทย์แผนจีน
อืม ซึ่งเราก็ใช้ช่วยอยู่แล้วหรือว่า

ก็เลยเอามาติดที่ปุ่มแต่ละจุดของของของของของใบหู
ที่หนึ่งช่วยทำให้นอนหลับดีขึ้น
สองก็คือช่วยเรื่องของอาการภูมิแพ้อะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นศาสตร์ทางด้านแพทย์แผนจีนนะคะ
แต่ไม่ได้ช่วยเรื่องแบบลดความอ้วนอยาก
คือลดความอ้วนมันก็ต้องช่วยตัวเองด้วยอะค่ะ

ไม่ใช่ว่า ยืนยันได้ว่าที่การติดอย่างนี้มันก็เป็นช่วยด้านอันอื่น
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังกายของเราที่หลายๆคนมองว่า

ไม่ใช่แบบว่าเออตัวช่วยอันนี้จะช่วยได้ทำให้เราผอม

เหมือนเขาเริ่มจะแบบว่าทำตามกันมากขึ้นพี่ตั๊ก

ก็ดีค่ะมันก็ปลอดภัยดีกว่าไปนั่งกินยาลดอะไร อืม เออ
ก็ดีนะ เออ แล้วก็ฝั่งลดขนาดน่องเนื่องอะไรก็ลงเหมือนกันนะ
คือ อันนี้ไม่รู้นะอันนี้เป็นเป็นเองอะ

มีคนเข้ามาถามเยอะไหมครับกับวิธีการทำแบบนี้ของเราอะไรอย่างเงี้ย
ถามเยอะเหมือนกันแต่ว่าตั๊กก็เลยแบบว่าเออบางทีเราก็เข้า Google ลอง search หาข้อมูลดูไหมอะไรอย่างเงี้ย
เพราะบางทีเราก็ต้องบางทีอย่าเชื่อดารามาก

แต่คือเราก็ใช้วิธีทางแพทย์แผนไทยแผนจีนช่วย
แผนไทยก็ ช่วย แผน จีนก็ ช่วย ใช่ใช่ แต่คือ ไม่ได้ ใช้แบบการศัลยกรรมอะไรอย่างนี้แต่คือเราใช้
รู้สึกแย่มากเลยอะ
ทำไมต้องมาจับผิดกันด้วย คนจะผอมเนาะ

นิดนึงรู้สึกแบบว่า เอ๊ะ ยังไง

แต่แต่พักหลังเหมือนพี่ตั๊กมักจะแชร์ทริคออกกำลังกายอะไรอย่างนี้บ่อยๆแฟนๆบางคนก็แบบมีเข้ามาชมอะไรอย่างเงี้ย
คนที่ส่วนใหญ่ที่เขาแบบเป็นแฟนประจำอะค่ะ
เขาจะเหมือนดูมาตั้งแต่สมัยตั๊ก
เขาก็จะแบบเขารู้อะว่าเราแบบ

อวบๆอยู่อย่างเงี้ย อืมโอเคนะ โอเคโอเคครับ ขอบคุณครับ นะ ขอบคุณนะคะ